ส่วนเรื่องนี้คุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้นี่ก็เป็นคลิปที่มีการแชร์
มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยค่ะ
รถเก๋งคันสีดำคันหนึ่งเนี่ยขับขวางหน้ากู้ภัยนะคะ
รถกู้ภัยเนี่ยพยายามจะติดต่อพยายามจะสื่อสารทุกอย่างทั้งพูดออกไมค์
แต่ว่าก็ไม่ได้รับการตอบรับค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคือถ้าออกมาอย่างนี้ในโลกออนไลน์แชร์กันเยอะวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแน่เพราะว่าตอนนี้คือทุกคนให้ความสำคัญ เวลามีรถพยาบาลขอทางนะคะทุกคนจะหลีกทางให้ แต่คันนี้ถ้าถ้าเราเห็นเนี่ยก็คือเขาก็ออกไมค์แล้ว ครับ อืม
พี่จะไม่หลบให้หนูจริงๆเหรอ รถก็เหมือนจะไม่มีการตอบรับอะ ใช่ เนี่ยค่ะก็ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยนะคะคนที่ขับรถคันนี้คือนายวาทิตเนี่ยนะคะก็ไปพบตำรวจสภ.ครับ พูดอยู่นานเลยนะ นะครับ คลองหลวงแล้วค่ะแล้วเขาบอกว่าเมื่อวานเนี่ยเขาไปตัดผมมานะกำลังจะกลับบ้านเขาไม่รู้จริงๆว่ามีรถพยาบาลตามหลังมาเพราะว่าเขาเปิดเพลงในรถเสียงดัง เพียงแต่ได้ยินมาแว่วแว่วแว่วแว่วเ ขาก็คิดว่ารถเสียไม่อืม ครับ
รถพยาบาลคือไม่คิดว่าเสียงนั้นเป็นเสียงจากรถพยาบาลแต่ปรากฏว่าขับขับไปมองกระจกหลังพอเห็นว่าเป็นรถพยานพยาบาลปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าเขารู้ปุ๊บเขาหลบให้เลยนะคะปกติเนี่ยเขาหลบให้อยู่แล้วก็ต้องขอโทษผู้ป่วยแล้วก็ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยค่ะ
เสร็จแล้วผมก็หันไปมองข้างหลังเอารถพยาบาลแล้วผมแอบไอตอนที่ผมเบรกผมคิดว่ารถผมเสียผมก็เลยแบบว่า ว่าจะเบรกแล้วก็จอดข้างทางดูว่ารถเป็นไรขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจเพราะผมไม่คิดว่า มันจะแบบเป็นรถพยาบาลถ้าคิดว่าใช่ผมก็คง ไม่ขวางผมคงจะแอบแต่แรก อ่าเนี่ยค่ะถูกแจ้งข้อหานะคะคุณผู้ชมเนี่ยหลายท่านอาจจะไม่ทราบว่าถ้าเราไม่หลีกให้รถพยาบาล
เนี่ยมีความผิดนะคะ อย่างกรณีนี้เนี่ยตำรวจจราจรสภ.ครับ คลองหลวงก็แจ้งข้อหากับท่านนี้ว่าเป็นผู้ขับขี่รถไม่หลบทางให้รถพยาบาลหรือรถฉุกเฉิน
ตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกก็มีการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ ครับ
แหมก็เป็นอุทาหรณ์เลยนะ นะครับเปิดเพลงดังภายในรถนะ บางที บีบแตรหรืออะไรเงี้ยมันไม่ได้ยินเลยเนาะ นะครับ อืมใช่อ่า จริงใช่ ค่ะ